น้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยาเริ่มส่งผลกระทบแล้วก็สร้างความเดือดร้อน
ให้เราได้เห็นแล้วอย่างที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะว่าคือน้ำท้ายเขื่อนมันเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นปรากฏว่าไอ้คันกั้นน้ำชั่วคราว
ที่เคยกั้นน้ำมันพังฮะพังแล้วทำไงนี่ทะลักเข้าหมด
เข้าชุมชนหมดเลยนี่ ใช่ โอ้นี่เข้าสวนคนแล้วมั้งเนี่ย
บ้านเรือนในพื้นที่หมู่ห้าตะบนพระงามอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
จมน้ำนี่ฮะ จมน้ำเลยนะครับคือคันกั้นน้ำชั่วคราว

ตรงนั้นคอฮะระดับน้ำถึงคอ
เพราะว่าคันกั้นน้ำชั่วคราวมันพัง
น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว
ไปเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยนะฮะไม่งั้นไม่มีน้ำดื่ม
ส่งผลให้ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย ครัวเรือน
ต้องขนย้ายเข้าของหนีน้ำไปไว้บนชั้นสองของตัวบ้านนี่มาอยู่บนถนนแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โหมากางมุ้ง ต้องเอาลูกมา ลูกเด็กเล็กแดงมา
แล้วก็ยังมีน้ำอยู่เลยนะข้างล่าง นะฮะ เอาตั่งมาตั้งนะ ครับที่นอนปู โอ้ ค่ะ
มาอยู่กันชั่วคราวแล้วบนถนน แล้วพี่เบิร์ตพอมาอยู่แบบนี้ก็ต้องกลัวไง
เรื่องพวกสายฟงสาย ไฟเห็นไหม เออจะ ใช่ค่ะโอ้ใช่เนาะ งูเงี้ยวเขี้ยวขออีกอะ
นะฮะ โอ้โหเห็นใจจริง คือ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันไหลข้ามถนนมา ค่ะ
แล้วมันก็เข้าไปพื้นที่ทางการเกษตร ยังดีนะบริเวณนี้แถวนี้ ครับ
เกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วไม่ งั้นล่ะโอ้โหซ้ำเติมกันเลย อ๋อ
นี่แหละครับพยายามเอาทรายมากรอกใส่กระสอบ เพื่อจะวางกั้นวางกั้น ใช่
อย่างน้อยก็ให้น้ำเข้าไปในบ้าน นะครับเข้าไปในชุมชนให้น้อยที่สุด ครับ
ดูสิครับวางเรียงกันแล้ว นี่คือสถานการณ์ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่นะครับอืม
พรมบุรีนะฮะจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ทีนี้ก็ยังอยู่กันที่พื้นที่ภาคกลางอะค่ะพาไป